โอ้เธอกำลังมาเลย เป็นหลักฐานนะฮะเข้าแจ้งความนี่เห็นไหม
เธอเอามือสะกิดสะกิดพี่เอามือออกไม่เป็นไรไม่ต้องเกาะไว้ก็ได้นะ
แจ้งความกับตำรวจสพเมืองพัทยาครับหลังจากถูกวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ลวนลามแหละดูออก นะฮะเอามือล้วงจับจับบริเวณขาครับ
มีการบีบมีการขยำด้วยหลายครั้ง แล้วคุณผู้ชมฮะมันน่าตกใจตรงที่คุณแพรจ๋าบอกว่า
มีช่วงหนึ่งผู้ชายเหมือนมีลักษณะการเขย่าตัวแล้วร้องคลางออกมาเป็นเพราะอะไรไม่รู้
ร้องคลางออกมาฮะแล้วพาอ้อมไปที่เปลี่ยวเหตุเกิดวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
ไปดูกล้องวงจรปิดหน้าร้านที่เธอไปร้องเพลงจะเห็นว่าแพร่จ๋าแต่งตัวเรียบร้อย
อืม แต่งตัวเรียบร้อย สวมเสื้อเสื้อใหญ่ด้วย
อันนี้ไม่ได้แต่งตัวเซ็กซี่อะไรเลยนะครับไม่เหมือนตอนที่
เธอขึ้นแสดงก็ต้องยอมรับว่าเธอเป็นนักร้องสาวเซ็กซี่คนหนึ่งล่ะ
เธอรีบจ่ายเงินแล้วยกมือไหว้แล้วเข้าร้านไปเลย
คุณแพร่จ๋าเปิดใจครับบอกว่าดูกล้องวงจรปิดเหมือนเธอจะนิ่ง
แต่จริงเธอใจสั่นนะกว่าจะตั้งสติได้
เอามือปัดออกก็หลายครั้งแต่พี่วินจักรยานยนต์รับจ้าง
คนนั้นก็ไม่ยอมหยุดก็เลยถ่ายคลิปไว้ซะเลย
ส่วนที่ยกมือไหว้ก็ต้องการรีบออกจากสถานการณ์ตรงนั้น
ไปขอความช่วยเหลือจากทีมงานแต่วินรถจักรยานยนต์ ไม่กลัวฮะ
ยังอยู่หน้าร้านสักพักนึงนะแล้วค่อยไหวตัวคราวนี้ไปแล้ว
แล้วที่เรียกใช้บริการวินจักรยานยนต์รับจ้างรายนี้
เพราะว่าวินประจำไม่ว่างครับที่เรียกใช้มาส่งประจำไม่ว่าง
บรรยากาศอีกมุมหนึ่งฮะ เพราะว่าจะรีบไปร้องเพลง
เนื่องจากวันอาทิตย์พัทยามีเทศกาลพลุนานาชาติรถติดไง
รถติดเชื่อว่าวินรถจักรยานยนต์รับจ้างรายนี้ไม่รู้จักว่าเธอคือใคร
เพราะเธอสวมหมวกนะฮะหมวกกันน็อกแบบเต็มใบเลย
นี่คือบรรยากาศเวลาเธอขึ้นขึ้นโชว์ครับ
แล้วยังมีหน้ากากอนามัยปิดบางใบหน้าอีก
คิดว่าแหม่ พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยน่าจะทำอยู่แล้ว
ก็เลยไปแจ้งความให้ดำเนินคดีเธอบอกตอนนี้เธอจิตใจเธอแย่เธอกลัวฮะ
ซี่อยู่แล้วแล้วเรารู้รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีกระแสตีกลับมาแน่ว่าแบบ

อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องโดนอยู่แล้วคือ
คิดเยอะมากกว่ากว่าที่จะตัดสินใจไปแจ้งความอะคิดเยอะมาก แต่ว่าแบบพอพอมาดูคลิปวนๆอะรู้สึกแบบ ถ้าถ้ามีคนอื่นมาเจอแบบเราอย่างเงี้ยเออเขาจะทำยังไงคือเราเป็นห่วงผู้หญิงด้วยกันอะนะคะ

รู้สึกว่าชีวิตตัวเองแบบมีไทย
เกิดเขามีเพื่อนพ้องหรือว่าอะไรจะตามเราไปรังความ

ตอนนี้คือสภาพจิตใจแย่มาก
อันนี้บอกเลยว่าหลอนหลอนมากค่ะ
เหตุเกิดเมื่อวานวันนี้ตำรวจทำงานเร็วเลยครับ
ตำรวจสพเมืองพัทยาจับกลุ่มนายสิทธิศักดิ์พลอาวุธอายุสามสิบห้าได้แล้ว
ผู้ต้องหานะครับกลัวความผิดหยิบยาบ้ายัดใส่ปากเลยบอก ให้การไม่รู้เรื่องเลยมึนเมา
ยอมรับว่าเป็นวินรถจักรยานยนต์ในคลิปจริงๆแหละอ้างว่าจับขาเพราะกลัวน้องตกรถ
ไปดูตอนเขาสอบปากคำหน่อยดีกว่าครับ
เอาตรวจสอบประวัติหน่อยดีกว่าเห็นขาได้ยังไงใส่เกงวอร์มยันข้อเท้า
จากการตรวจสอบประวัติพบว่านายสิทธิศักดิ์ผู้ต้องหาเคยถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติดฮะ
ส่วนคดีนี้ถูกแจ้งข้อหากระทำอนาจารเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้า
นะครับแล้วก็ขับเสพเดี๋ยวจะเสนอถอนใบขับขี่ด้วยนะ
และถอนใบอนุญาตการเป็นรถสาธารณะป้ายเหลืองต่อไปครับ

นี่เรื่องระทึกของผู้หญิงคนหนึ่งก็อาจจะเป็นภัยอันตราย
สำหรับผู้หญิงอีกหลายคนทีเดียวนะคะ ครับ